เรามาต่อกันเลยดีกว่ากับจอแจ๊ริมจอค่ะ
วันนี้นะคะจะพาไปหยิกแก้มนะคะของนางเอกสุดฮอตเบลล่ารานีค่ะ
จึ้งก็มาในแบบสวยแบบสายฮาก็มี

ไปชมเลยค่ะกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ ไปไหม เจาะแจ๊ริมจอ ความสวยนะ
น้องนะ จะมองมุมซ้ายก็สวย มุมขวาก็สวยสวย
มององศาไหนก็สวยไปหมด
แต่ขอบอกว่าสาวเบลล่าเขาไม่ได้มีดีแค่ความสวย
เพราะถึงเวลาต้องโกะโชว์สเต็ปแว้น
สาวเบลล่าก็จัดได้แบบนี้

เบลล่าใส่แว่นก็ได้อยู่นะคะ
ไม่ได้แว้นคนเดียวด้วย หวานใจเขาก็แว้นจ้า
เออเขาเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันนะเนอะ

ยะห่างเต้นบ้านใครบ้านมัน
รอให้โควิดไปซะก่อนเถอะ
อยากจะให้จัดเวอร์ชันแว้นคู่
ให้แฟนคลับได้ดูสักเพลงสองเพลงได้ไหมล่ะคะ ไว้หมดโควิดเชื่อว่าจะได้เห็นคู่นี้มาซิ่งด้วยกันนะคุณผู้